พาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์คลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ
ช่วงนี้มีสองคลิปด้วยกันน่ากลัวน่าหวาดเสียวแตกต่างกันไป

เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีที่เกาะกลางถนน
หน้าวัดโคกบำรุงราชในอำเภอดำเนินสะดวกคือ

ตัวต้นเหตุเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บ

นี่ค่ะ รถคันนี้นะคะ
จอดรอยูเทิร์น

แล้วทีนี้ตรงฝั่งขวามือมันจะมีซอย
และปรากฏลูกศรสีแดงคือรถจักรยานยนต์เขารอยูเทิร์น

และก็มีรถกระบะขับมาด้วยความรวดเร็วแบบนี้
และรถจักรยานยนต์เขาออกมาจากซอยตัดหน้า
จนทำให้รถกระบะพุ่งชนรถเก๋งซึ่งจอดอยู่เฉยเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยได้ มีเด็กด้วยนี่
ใช่ ค่ะ และคนขับรถกระบะก็รีบออกมาดูนะคะ เขา อุ้มออกมา
แล้วก็นี่แหละค่ะบอกว่าเขาก็ชี้ไปด้านนู้นนะ
เขาบอกรถจักรยานยนต์มันตัดหน้าผมมันหนีไปแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเก้าสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ

ขณะที่เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนรถเก๋ง

อาการหนักไม่น่าเบรกเลยหมายถึงรถตัวเองนะ

มอเตอร์ไซค์ฟีโนสีชมพูทำคนอื่นเดือดร้อนแล้วก็หนีไป
คลิปนี้ความยาวประมาณหนึ่งนาทีด้วยกัน
คลิปก็จะเห็นรถจักรยานยนต์ฟีโน่
เดี๋ยวจะเห็นลูกศรสีแดงนะคะด้านขวานะคะ
เขาออกมาจากซอยเพื่อที่จะยูเทิร์น

ข้ามตัดมาอีกฝั่งนึงว่าอย่างนั้น
แต่ว่าในตอนที่เขามามีรถกระบะขับมาด้วยความเร็วพอดี
ขับมาแล้วเขาก็ตัดหน้าฟึ๊บแบบนี้
แล้วรถกระบะเขาก็หลบรถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปพุ่งชนรถเก๋งซึ่งจอดอยู่บริเวณเกาะกลางนะคะ
จุดนี้ย้ำอีกครั้งนะคะวัดโคกบำรุงราช
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
เพราะดูแล้วเหมือนจะเป็นแยกวัดใจเหมือนกันนะคะ ใช่
คือซอยเนี่ยมันอยู่ปากซอยมันมีที่กลับรถเลย

คือจริงแบบนี้ประสบอุบัติเหตุได้ง่ายมาก
ไงแต่ว่าคือ ใช่ไหม ไม่ไม่ไกลไกล

แต่มันก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะถ้ามองไม่เห็นรถคันอื่นนะคะ
ทีนี้เจ้าของรถกระบะเขาบอกหลังเกิดเหตุ
เขาเห็นว่ารถคันที่เป็นรถเก๋งสีดำคันนี้
มีเด็กอยู่ข้างในเขารีบออกจากรถนะคะ
ไปเช็คคนที่อยู่ในรถเก๋งทันที
แต่สรุปสุดท้ายแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ว่าเด็กเองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่คนขี่รถจักรยานยนต์ฟีโน่เขาบอกปลอดภัยดีจังเลย
ไม่ถูกรถกระบะเฉียวชนแต่อย่างใด
และขี่หลบหนีลอยนวลโดยไม่จอดลงมาดูดำดูดี
อุบัติเหตุแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ
ทีมข่าวเทราะทีวีติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์ ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้ย้ำว่าเกิด เก้า สิงหาคมนะคะ
ตัวเขาเองก็คือคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนคู่กรณีก็คือคนขับรถเก๋งสีดำ

สิงหาคมนี้ตำรวจสพดำเนินสะดวก
จะมีการนัดไกล่เกลี่ยกับเจ้าของรถเก๋งอีกครั้ง
เพราะตอนนี้ยังไม่สามารถไกล่เกลี่ยกับฟีโน่ได้

เขาอาจจะคิดว่าไม่ผิดเฉียดไปแล้ว
เราโชคดีรีบกลับบ้านดีกว่าอย่างนี้ก็ได้นะ
อาจจะตกใจแล้วถือว่าเป็นโชคดีของตัวเอง
รีบกลับบ้านแต่ว่าคือคนอื่นเขาก็ต้องมารับเคราะห์ด้วย
ตำรวจดูทะเบียนนิดนึงนะคะน่าจะมองเห็นนะคะ